ส่วนที่จังหวัดบุรีรำค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่จังหวัดบุรีรำเนี่ยมาตรการเขาค่อนข้างเข้มข้น
เรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
เขาบอกก็คือผ่อนปลนจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้
แต่ว่าห้ามนั่งกินที่ร้านให้ซื้อกลับไปกินที่บ้าน
แต่ถ้าจังหวัดอื่นจะมีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นได้

บุรีรำเลยเข้มข้นเลยบอกว่าจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมเลยนะ

ยังค่ะแต่ปรากฏว่ามีคนอยากดื่มค่ะ
มีคนอยากซื้อพยายามไปขอซื้อจากที่ร้านนี้

ไม่แน่ใจว่าเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่า
รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าร้านโดนเผาเลยอะค่ะ
ตำรวจสพนสุวรรณไปตรวจสอบนะคะ
คนร้ายเผารถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่จอดอยู่หน้าร้านขายของชำ
ในหมู่บ้านทุ่งจังหันอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรำ
เบาะเนี่ยนะคะโอ้โหไฟไหม้เต็มไปหมดเลย
เสียหายเกือบทั้งคันนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็มีเศษผ้าวางเอาไว้นะคะ
บนเบาะสองชิ้นเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน

เจ้าของร้านขายของชำก็คือนางดวงดาวจันทอินหรือเจ๊แหม่ม
อายุห้าสิบสามปีบอกว่าตอนตีสามคืนที่ผ่านมาค่ะ
นอนหลับอยู่เพื่อนบ้านตะโกนเรียกบอกไฟไหม้ไฟไหม้
ไฟไหม้รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้าน
เธอก็เลยรีบออกมาดูเพื่อนบ้านก็ช่วยกันดับไฟ
เพราะดีเสียหายแค่ช่วงเบาะนะคะ
สาเหตุคาดว่ามีคนไม่พอใจ ร้านนี้ที่ไม่ยอมขายเหล้าให้
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุที่มีคนมาเผารถจักรยานยนต์น่ะนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสักสี่สิบถึงสี่สิบห้าปี
เป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละ มาขอซื้อเหล้าที่ร้านเจ๊แหม่ม
พยายามขอซื้อให้ได้ เจ๊แหม่มบอกว่ามันขายไม่ได้
ที่จังหวัดบุรีรำเขาห้ามขายจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมเลย
ลูกค้าคนนี้ไม่พอใจหาว่าเจ๊แหม่มโกหก
เจ๊แม่มโกหกหรือเปล่าเหมือนกับจังหวัดอื่นที่อื่นเขาขายได้
เจ๊แหม่มไม่ขายให้อย่างเงี้ยสุดท้ายเนี่ยค่ะ
พอตกดึกก็โดนคนมาเผารถจักรยานยนต์เลย กาดค่ะไม่ได้ขายเหล้า ค่ะ ค่ะเขาโมโหค่ะ รู้สึกแบบเสียใจค่ะที่เขามาทำแบบนี้ แค่เรื่องแค่นิดเดียวไม่น่าจะมาทำนี้ถ้าเกิดไหม้หมดถ้าเกิดมันระเบิดไปถึงถังน้ำมันถ้ามันระเบิดอะบ้านจะไม่ไหม้หมดเหรออะไร ก็ คิดอย่างเงี้ย เนาะ เขาโมโห เหรอ เนาะ อืม ครับเนาะตอนนั้นในบ้านอยู่กันกี่คนนะพี่ อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวค่ะอยู่คนเดียว ค่ะ
แหม่มเจ้าของร้านขายของชำบอกว่าเสียใจมากนะคะ
ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เจ๊แหม่มก็ปฏิบัติตามประกาศของทางจังหวัด
ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดังนั้นคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะ
จะต้องรับผิดชอบรถจักรยานยนต์ของเจ๊แหม่มที่เสียหายด้วย

เจ้าหน้าที่ก็เก็บหลักฐานเตรียมที่จะหาตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ